สถานการณ์โควิดเนี่ยมีทั้งติดและตายมีทั้งตายทางอ้อมก็มีนะครับ
ไปไปมาแม้กระทั่งพระท่านยังแซวเลยว่าเลิกเถอะ
เลิกโหลดแอปคนละครึ่งเถอะมาโหลดคนละเมนกันดีกว่า
เมนเผาศพใช่ฮะพระยังแซวขนาดนี้เลิกกันได้เลย
คนละโค้งคนละครึ่งเอาคนละเมนไปใช้ก่อนโยม
วัดชนะพระพร้อมโหวตกันแบบนี้เลยนะฮะโหลดได้เลย
ตอนนี้แอปพลิเคชันพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ออกมาแซว
คนละเมนกับเรารักสับปะเลอรอได้เลยเพราะตายกันเนี่ย
แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยไม่เว้นจริงนะฮะมากมายเหลือเกินฮะ
แม้กระทั่งเนี่ย คนละเมนพระพร้อมอะไรอย่างนี้นะ
แม่มดมดดำคชาพายังโพสต์เรื่องนี้เลยอะ ครับ
ประหนึ่งว่าพี่มดดำแม่มดดำเองก็ยังรู้สึกว่า
โหแต่ละวัน แต่ละวันก็ตายกันเป็นเบืออย่างนี้ ใช่
ยากจริงคือตัวเลขนี้ไม่ลงเลยนะ
ต้องเป็นแบบนี้เลยแม่มดยังบอกเออเราคงต้องโหลดแล้วล่ะ
วัชนะพระพร้อมนะโหวตกันคนละเมนนะฮะ

ขยับต่อไปที่จังหวัดกระบี่เชิญชมข่าวนี้ด้วยตาท่านเอง
เพราะอะไรมีพี่อาสาสมัครท่านหนึ่ง
กลัวเข็มขึ้นสมองเป็นชีวิตจิตใจเชิญชม

พี่ปุ้ย เมื่อกี้เขาแทงแล้วมันร้องเหมือนโนราเลยอะมี มีจังหวะตอน ท้ายด้วย เออ ฮะ ใช่ แจกแล้ว บอย เออแจก แล้ว บอย โทนเสียง เออ ตาย ป่ะเนี่ยไม่ตายนะนี่แค่ฉีดยาเท่านั้นเอง
พี่เขาเป็นอาสาสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าของอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
ดังนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าจะต้องเป็นคนคัดกรองคน
เพื่อมาตรวจโควิดมาฉีดวัคซีนตัวพี่ๆเองก็ต้องฉีดวัคซีนก่อนใครเขา
แต่ตัวพี่เขากลัวกลัวขนาดไหนเห็นเข็มเนี่ยกลัวตั้งแต่หน้าปากซอยบ้านแล้ว
นั่นเอาผ้าขาวม้าปิดตา เอาผ้าขาวม้ามัดหน้ามัดตา
แล้วเวลาฉีดยังไม่ทันยังง้างเข็มเลยได้แล้วฉีดแล้ว
แล้วหลังฉีดไปฉีดยังฉีดยังฉีดแล้ว ฉีดตั้งแต่จบตะกี้แล้ว เออ
พี่เขายังไม่รู้เลยเขากลัวภาวะร้องไป
นี่คือความน่ารักของคนกลัวเข็มเห็นไหมมันอธิบายยากนะ
เปิดตาแล้วแล้วดูดูหมดแรงอะ เขาไม่ได้เหนื่อยเพราะว่าเข็มปักนะ หมอ

ผมตายยังยังครับพี่พี่ยังไม่ตายแล้วพี่ไม่ต้องตาย
พี่เป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าเราก็ต้องยกย่องกันต่อ
นี่ความน่ารักนะฮะฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วปลอดภัยดีนะครับ
แต่ท่านผู้ชมต้องชมข่าวนี้เจ้าหน้าที่ด่านหน้าคุณหมอพยาบาลเจองานหนัก
หนักขนาดไหน ทั้งสองท่านนะผมไม่รู้ใครเป็นใครแหละ
ฮิ้วปีก หิ้วปีกฮะแล้วจากนั้นออกประตูไปไม่ไหวอะ
ไม่ไหวแล้วเป็นลมตรงนั้นเลยเป็นลมตรงนี้พิงกับประตูลิฟต์อะ
ยิงแบบนี้เลยแล้วพยายามจะช่วยกันเปิดหน้ากากนะ

นี่คืออีกเสี้ยวส่วนหนึ่งซึ่งมีอยู่อย่างนี้ทุกวี่ทุกวันนะครับ
คนโพสต์บอกว่าสะท้อนความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่
ล้มแค่ไหนล้มไปแล้วนะหิ้วกันลุกขึ้นมาทำงานต่อ
นี่คือความน่ารักของคุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ค่ะ
เราเจอแบบนี้ทุกวีทุกวันจริง
แล้วชมต่อฮะชมต่อความน่ารักของคนไข้

ยาบาลผลอยหลับไปแล้วบอกหนูเมื่อย

ถึงความน่ารักความเอื้ออาทรซึ่งกัน

คุณยายบอกอยากดูแลพยาบาลบ้างแต่ว่าคุณยายไม่ได้โพสต์เองนะ
มีคุณพยาบาลอีกท่านหนึ่งท่านเป็นคนโพสต์ให้
เนี่ยชื่นชมความน่ารักความมุ่งมั่นทำงานของพี่ๆพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็กับของคุณยายด้วยนะครับนี่ความน่ารักที่เกิดขึ้นนะครับ
น่ารักจังเลยนะคะก็เป็นมุมที่ทำให้เรายิ้มได้ในยามวิกฤตแบบนี้นะคะ ใช่ครับ